เอาล่ะพูดถึงเรื่องของลอยกระทงกันมาตั้งแต่ต้นรายการ

เพราะฉะนั้นเราเตรียมกระทงไปลอยกันดีกว่า
ช่วงนี้เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ทำกระทงขายกันเยอะหลากหลายรูปแบบ
สวยงามไม่แพ้แบบอื่นเลยนะคะไปดูกัน
ไปเลยจ้าไปเจอกับคุณป้าสุพรรณศรีบรรเทาค่ะ
นี่เป็นเจ้าของไอเดียกระทงใบไม้นั่นเอง
คุณป้าสุพรรณนะคะทำกระทงใบไม้จากกาบเยื่อไผ่ค่ะ
ลักษณะก็คือจะเอามาทำเป็นเหมือนถาดรองมาเป็นจานรองก่อนนะคะ
แล้วก็เอาใบไม้หลากหลายสีสันหลากหลายรูปแบบเนี่ย
มาประดับตกแต่งเอาดอกไม้มาตกแต่งให้สวยงาม
แล้วมันก็มีน้ำหนักเบาด้วย ลอยกระทงไปได้สบายเลยนะคะ
แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยมองดูนะมันคือธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเห็นไหม
สวยงามจริงโดยเริ่มต้นนี้นะคะป้าสุวรรณบอกว่า
ได้นำใบไม้มาแปรรูปเป็นจานแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อื่นอยู่แล้ว

เอามาทำเป็นภาชนะนะคะไม่ว่าจะเป็นจานใส่อาหารที่ระลึก
หรืออื่นอื่นก็แล้วแต่แต่พอเข้าถึงเทศกาลลอยกระทง
ก็เลยมีแนวคิดที่จะเอาจานจากกาบเยื่อไผ่นี่แหละมาทำเป็นกระทง
เพราะเห็นว่ามันมีน้ำหนักเบาลอยน้ำได้ดีแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
แล้วที่สำคัญราคาถูกก็เลยอะตกแต่งเพิ่มไอเดีย
แต่งตกแต่งอะไรให้สวยงามขึ้นมาหน่อยก็ทำมาเป็นกระทงขาย
ตอนนี้นะใครที่อยากจะหาซื้อเนี่ยป้าสุพรรณเขาก็ขายอยู่ที่ริมกว้านพยาว
ราคาเหรอคะโอ้โหเบาเหมือนกระทงเลยยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
หรือใครเห็นไอเดียของป้าสุพรรณแล้วอยากจะเอาไปทำเองบ้างก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะ
คุณป้าก็บอกอะสามารถเอาต้นไม้ใบย่าดอกม้งดอกไม้ที่เราปลูกเอาไว้เนี่ย
มาตกแต่งได้เลยส่วนนี้ก็เป็นการทำภาชนะจากใบไม้
ที่คุณป้าเขามีเครื่องสำเร็จรูปอยู่แล้วถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะคะ
ที่ทำให้เรานั้นได้ลอยกระทงแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองวัสดุ
ทรัพยากรธรรมชาติด้วย นี่สวยงามเก๋ไก๋
ปักเทียนหนึ่งเล่มสำหรับคนโสด
ใช่จริงแล้วใบไม้สีเขียวนี่เหมาะกับคนเกิดวันพุธแต่ถ้ามีสีชมพูสีแดงอะไรอย่างนี้เกิดวันอาทิตย์ได้
เลือกได้เลือกได้ก็เป็นเคล็ดลับที่หมอไก่แนะนำมานะจ๊ะ
เก๋มากเดี๋ยวนี้ปีนี้เราเห็นว่าหลายคนมีไอเดียในการประดิษฐ์กระทงที่เป็นรักโลกนะ
เยอะแยะมากขึ้นนะคะมีตั้งหลายแบบเนี่ยแล้วแต่อันนี้ก็เลือกลอยเลือกซื้อกันตามความพึงพอใจของแต่ละคนกันเลยก็แล้วกันนะ